สาวใบเตยอาสยามช่วงนี้ท้องก็โตขึ้นเรื่อยเอาพูดกันตรงท้องแก่แล้วนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าก็มีกระแสคงกระแสข่าวก่อนหน้านี้ เรื่องดราม่าขายกระเป๋าแบรนด์เนมแต่บอกเลยว่าทำอะไรชีใบเตยไม่ได้จ้าไม่สนใจนะคะ

ก็ดูแลกันและกันได้ดีขนาดนี้นะคะ ใช่แล้วค่ะ